เมื่อวานนี้ตำรวจได้รับแจ้งนะคะว่ามีอดีตตำรวจถูกฆ่าตายอยู่ในห้องเช่าที่นครปฐมค่ะทีนี้จากการตรวจสอบนะคะพบว่าคนที่ก่อเหตุเป็นคนใกล้ตัวทั้งนั้นเลยจับได้สี่คนนะคะคาดว่าคนที่ร่วมกันก่อเหตุเนี่ยจะมีห้าคนค่ะสี่คนที่ว่านี้เมียน้อยอืมลูกสาวของเมียน้อยอ่ะนะคะแล้วก็ลูกเขยแล้วก็มีเยาวชนอายุส
อำเภอเมืองนครปฐมชาวบ้านก็ไปมุงดูกันเยอะเลยค่ะ
ไปตะโกนด่าทอสาบแช่งตำรวจก็นำกำลังมารักษาความสงบนะคะ
ก็ไม่มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่ง
หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะคะตำรวจสภ.เมืองนครปฐมได้รับแจ้ง
ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าเป็นห้องแถวอะค่ะข้างโรงขนมปังซอยอนันต์ฟาร์ม
ตำรวจก็ไปตรวจสอบไปพร้อมกับแพทย์พร้อมกับกองพิสูจน์หลักฐานเจ็ดและกู้ภัย
พบศพนายเวียรชัยจิรันดรอายุหกสิบสี่ปีเป็นอดีตตำรวจนะคะ
สภาพศพก็คือนอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ใบหน้ามีแผลชะกันเลยค่ะ
ทั้งที่ตาตาก็ฟกช้ำคิ้วแตกหัวแตกแล้วก็มีเศษก้อนหิน
ซึ่งเป็นเศษอิดบล็อกอะค่ะขนาดเท่าลูกปิงปองได้
ตกอยู่บนที่นอนเจ้าหน้าที่ก็เก็บทั้งหมดนี้ไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
ตอนแรกเนี่ยนางสาวพรเพลภรรยาน้อยให้การกับตำรวจแบบนี้นะคะ
อย่างที่บอกว่าเป็นภรรยาน้อยคนที่สามนะคะให้การกับตำรวจว่า
คบหากับผู้ตายมาสิบกว่าปีแล้วมาเช่าห้องพักอยู่กับผู้ตายที่เนี่ย
ได้สักเดือนหนึ่ง เวลาสองทุ่มผู้ตายขี่รถมาเพื่อนอนค้างกับตัวเองทุกวัน
จากนั้นพอแปดโมงเช้าก็จะขี่รถกลับบ้านพักในเมืองนครปฐมค่ะ
ส่วนลูกสาวกับลูกเขยก็พักอยู่ห่างกันสองห้องเท่านั้นเองเพิ่งมาเช่าอยู่ได้แค่อาทิตย์หนึ่งนะคะ
นางสาวพรเพลบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะได้ชวนผู้ตายลูกสาวลูกเขยไปกินหมูกระทะกันที่ร้านแห่งหนึ่ง
ในถนนราชมันคาแต่ผู้ตายไม่ไปด้วยขอนอนพักขอนอนดูข่าวอยู่ที่บ้านเช่าบ้านเนี้ย
แล้วก็กลับมาพบว่ากลายเป็นศพแล้วก็เลยแจ้งตำรวจเพื่อมาตรวจสอบ
ตอนแรกภรรยาน้อยให้การแบบนี้ก็คือบอกว่าตัวเองไม่มีส่วนรู้เห็นไม่เกี่ยวข้อง
กินหมูกระทะกับลูกสาวลูกเขยอะค่ะ
ทีนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมพลตำรวจรีคำรณบุญเลิศบอกว่า
การจับกลุ่มในครั้งนี้นะคะจับกลุ่มเพราะว่าหลังเกิดเหตุ
ชุดสืบสวนได้ไปตรวจสถานที่เกิดเหตุอย่างละเอียดค่ะ
มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมีแพทย์นิติเวศ
ไปตรวจสอบในพื้นที่แล้วก็มีการสรุปผลการชนะสูตรพลิกศพ
คาดว่านายวีรชัยเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกถึงสิบสองชั่วโมง
ตำรวจก็เลยนับย้อนเวลาดูค่ะคุณผู้ชม
ว่าเวลาการเสียชีวิตเนี่ยจะต้องเป็นช่วงเวลาระหว่าง สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
ซึ่งมันไม่เห็นสอดคล้องกับคำให้การของภรรยาน้อยของผู้ตายเลย
ที่ไปแจ้งพบศพคือเที่ยงคืนครึ่งของหนึ่งมิถุนายนนะคะ

คำให้การของภรรยาน้อยคนนี้ดูมีพิรุธมาก

เชิญนางสาวพรเพลภรรยาน้อยแล้วก็ลูกสาวมาด้วยมาสอบปากคำ
ระหว่างนั้นแม่ของในตั้มผู้ต้องหาวัยสิบเจ็ดพาในตั้มมามอบตัวค่ะ
แล้วก็สารภาพว่าเป็นหนึ่งในคนที่ทำร้ายร่างกายผู้ตาย
ช่วงเย็นสามสิบเอ็ดพฤษภาคมขี่รถจักรยานยนต์มาพบนายปฏิพันธ์ที่ห้องเช่า
ที่เปิดเป็นร้านขายของชำเพื่อขอเคลียร์เรื่องที่มีปัญหากับกลุ่มคู่อริ
เพราะว่านายปฏิพันธ์รู้จักกับกลุ่มคู่อริ
พอไปถึงนายปฏิพันธ์นั่งกินหมูกระทะอยู่กับนางสาวพรเพลภรรยาน้อยนะคะ
รวมถึงนางสาวนันทนาและนายเอก
แล้วก็เรียกไปนั่งกินหมูกระทะด้วยกัน
หลังจากนั้นชวนกันค่ะชวนกันให้ไปทำร้ายร่างกาย
ผู้ตายที่นอนอยู่ในห้องพักค่ะ ชวนกันแบบนี้เลย ก็เลยไปไปกับนายเอกเพื่อที่จะให้นายเอกเนี่ยไปเคลียร์เรื่องของคู่อริให้ด้วยอันนี้คือชวนกันดื้อๆแบบนี้ก็ได้เหรอคะ
พอไปถึงห้องพักเคาะประตูก่อน
นางสาวพรเพลมาเปิดประตูให้
ตั้มก็วิ่งเข้าไปต่อยจนนายวิราชัยล้มลง
ทีนี้ในเอกใช้ขวดน้ำเป็นขวดน้ำหวานนะคะฟาดไปที่หัว
แล้วก็ใช้อิดบล็อกทุ่มซ้ำลงไปที่หัว
นายวีรชัยแน่นิ่งไปเลยค่ะ
จากนั้นก็ใช้ผ้าขนหนูรัดคอจนเสียชีวิต
ในเอกขโมยของไปด้วยนะขโมยของของผู้ตายไปด้วยค่ะ
ทีนี้ก็เห็นแล้วว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือรวมหัวกัน

สาเหตุตัวนางสาวพรเพลภรรยาน้อยเขาอ้างว่า
ถูกผู้ตายด่าดูถูกเหยียดหยาม
ถูกทำร้ายร่างกายคือเหมือนกับถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ
ลูกสาวกับลูกเขยที่ร่วมวางแผนกันฆ่าเนี่ย
ก็ถูกข่มเหงใจเช่นเดียวกัน
ก็เลยร่วมกันวางแผนฆ่า
แล้วที่ในเอกไปนั่งอยู่ด้วยเนี่ยก็เพราะว่า
ตัวภรรยาน้อยตัวลูกสาวตัวลูกเขยจ้างในเอกค่ะ
จ้างในเอกมาห้าหมื่นบาทให้ร่วมกันก่อเหตุนี้
การก่อเหตุโดยลักษณะใช้หินทุ่ม นะครับเราก็วิเคราะห์กันว่า เหตุเกิดน่าจะคนร้ายน่าจะเป็นคนที่
ไม่ไกลอยู่ไม่ไกลนะครับ ลักษณะการทุ่มนี้ก็น่าจะ มี
มูลเหตุจูงใจนะครับเช่นเช่นโกรธแค้น หรือว่าไม่พอใจนะครับ จึงได้สอบสวนต่อมานะครับ
กระทั่งได้ตัว ภรรยาคนที่สามลูกสาวและลูกเขย
มาซักปากคำนะครับโดยแยกกันซักปากคำก็ให้การรับสารภาพว่า ว่าภรรยาคนที่สาม
ก็ลูกสาวและลูกเขยนะครับไม่พอใจเนื่องจาก เห็นผู้ตายเนี่ย ใช้กำลังข่มเหงน้ำใจ
ตอนนี้นะคะตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็ตัวในเอกเนี่ยยังไม่เจอตัวนะคะ
ตำรวจกำลังเร่งตามตัวในเอกผู้ต้องหาอีกคนนึง
อยู่ระหว่างการหลบหนีเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ในเอกก็เป็นคนที่ถูกว่าจ้างห้าหมื่นบาทให้ไปร่วมก่อเหตุนั่นเอง
ก็เหลือที่ต้องตามจับตัวให้ได้นะคะ